มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมคะมีรายงานบอกว่า
ยูทูบเบอร์สายแดนซ์คนดังนะคะถูกแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
มีผู้เสียหายกว่า หกพัน คน เสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท
เพราะว่าคนเหล่านี้ค่ะตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้ลงทุนเทรดหุ้น
นะคะล่าสุดเนี่ยค่ะผู้เสียหายชุดแรก
ไปที่กองปราบรามเพื่อที่จะเอาผิดทางคดีค่ะเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายกว่า สามสิบ คนคุณผู้ชม ไปที่กองปราบปราม โอ้โฮ
ไปร้องทุกข์ดำเนินคดีโชว์เอกสารเทรดพันล้านนะคะ
เอาผิดกับอดีตนักร้องและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังในความผิดฐานช่อกงประชาชน
หลอกลงทุนจนเสียหายไม่ต่ำกว่า สองพัน ล้านค่ะ คือเรื่องนี้นะคะ
เพจที่ชื่อว่าจ๊อกจ๊อกเคยมีการโพสต์แฉแล้วก็เตือนภัย
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะบอกว่ามีผู้เสียหายฝากเงินยูทูบเบอร์รายหนึ่งไปลงทุน
และการลงทุนนี้ได้กำไรตอบแทนสูงถึงร้อยสามสิบร้อยละสามสิบห้าต่อเดือน
จนกระทั่งมีผู้ลงทุนเริ่มไม่ได้เงินคืน หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ปรากฏว่ายูทูบเบอร์รายนี้ก็ชี้แจงผ่าน ไอ จี บอกไม่ได้หนีไปไหน
แล้วเดือนพฤษภาคมก็ประกาศนะคะประกาศคิวให้ผู้เสียหายเนี่ยมารับเงินคืน
ทยอยคืนเงินให้ครบเตรียมขายโรงงานเพื่อคืนเงิน
แต่สุดท้ายก็เงียบไปนะคะตัวแทนผู้เสียหายเนี่ยบอกว่า
เขาเชื่อถือเพราะว่าเขาตามยูทูปอยู่นะคะตามคนนี้มานาน
ลงทุนไปประมาณสองล้านได้กำไรคืนมาสองครั้ง
แต่หลังจากนั้นก็เงียบไปเลย และยูทูบเบอร์รายนี้ก็อ้างว่าถูกโบรกเกอร์โกงอีกทอดหนึ่ง

ตอนนี้หนูก็เหมือนต้องแบบว่าหาทุกบาทเอง
เพื่อที่จะเอามาสร้างบ้านอืม คือชีวิตมันแบบเงินสองล้าน
ใช่สอง ล้าน เขาเอา ไปโดยแล้วพอขอความเห็นใจหรือแบบช่วยสักหน่อย
แล้วพอเหมือนพอหนูมารู้ว่าเขา เขาหายไปหรืออย่างเงี้ย

มันเสียความรู้สึก ตอนนี้ที่บ้านหรือว่าครอบครัวว่ายังไงบ้างครับ?

เหมือนกับว่าไม่ไม่มีใครซ้ำเติมแต่ว่าก็

เนี่ยค่ะเรื่องนี้นายภัยศาลเรืองฤทธิ์ทนายความชื่อดังนะคะ

ก็คือเขาก็จะเป็นแบบมีการชักชวนให้มาลงทุนนะคะ
นอกจากจะมีข้อเสนอกำไรร้อยละสามสิบห้าต่อเดือนแล้ว
ยังมีกรอบเวลาที่สามารถทำกำไรได้ในระยะสั้นด้วย
อย่างเช่นเทรดสิบห้านาที สามพัน
นาที หนึ่งหมื่น หรือ สี่สิบ นาทีทะลุแสน
แล้วคดีนี้มีผู้เสียหายรวมแล้ว หกพัน คน
ลงทุนสูงสุด สิบแปด ล้านบาท
อันนี้คือหนึ่งคนนะคือ เงินลงทุนสูงสุดคนหนึ่งเนี่ยมีถึง สิบแปด ล้านบาท ครับ
ยอดเสียหายเยอะมากจริงนะคะรวม สองพัน ล้านบาท
ขอโทษจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ระบุบอกว่าเป็นความผิดของตนทั้งหมด
ที่ไม่ได้กระจายความเสี่ยงแบ่งหลายพอร์ตในการเทรด
รวมเงินทั้งหมดเทรดในโบรกเดียว
พอเกิดปัญหาก็ถอนไม่ได้หรือเอาเงินออกมาไม่ได้
ยืนยันว่าจะหาเงินมาคืนให้ทั้งหมดค่ะ
เวลานี้เทรดกันมาเนาะแรกๆก็ทำกำไรอะไรกันปกติ
แต่ว่าหลังเนี่ยมันเป็นก้อนเงินที่ใหญ่ขึ้น
แล้วนัทก็เริ่มมีการถอนเงินจากโบรกเกอร์
ในจำนวนที่มากขึ้นแล้วมันมีการล่าช้ามากๆ

แนทก็เลยออกมาตัดสินใจที่จะบอกทุกคนว่า
จะยกเลิกการฝากเทรดแล้วก็จะคืนทุนทุกคนนะคะ
ซึ่งณวันนี้จนถึงวินาทีนี้นัทก็ยังไม่ได้จากโบรกนะคะ
นี่ก็เป็นหลักฐานนะคะที่นัทถูกบล็อกจากโบรกนะคะ
คือไม่สามารถเข้าใช้ Account หรือเบิกถอนเงินใด ๆ ได้อีกนะคะ
เราจะไม่หนีไม่มีทางหนีไปไหน
และจะออกมารับผิดชอบแล้วก็จะคืนทุนทุกคนนะคะ เป็นคลิปล่าสุดนะคะที่ออกมาแถลงขอโทษนะคะแล้วก็ตามรายงานบอกมียกมือไหว้ด้วยแล้วก็แปะลิงก์ให้แฟนคลับติดตามผลงานของเธอในช่องทางออนไลน์ด้วย นะคะหลังขอโทษผู้เสียหายเสร็จนะคะนี่ค่ะนี่เป็นคลิปของเธอล่าสุดแต่ยังไงก็แล้วแต่คดีนี้เนี่ยยังมี
หายที่เป็นคนในวงการบันเทิงอีกหลายคนร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ